เปิดโต๊ะนี่ตอนอายุเท่าไหร่คะ เปิดโต๊ะอยู่ประมาณอยู่มสองครับมหนึ่งมสอง ใช่ประมาณสิบสี่ มสองเปิดโต๊ะ บอลเอง
ฆ่าเรา พยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา มันแรงกว่าคดีฆ่าประมาณเจ็ดปีกับอีกหกเดือน อืม
มันเป็นห่วงโซ่อะมันก็ต้องเป็นอย่างนี้หมด

จ้างกูไปฆ่าใครกูยังไปเลยคิด
นี่มันไม่กำลังหรอก
เอ่อผมเป็นเด็กต่างจังหวัด

เพราะว่า ทางแถวบ้านเราเนี่ย

ผมก็เลยเข้าไปเล่นเล่นเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราเจอทุกวัน
ก็เล่นสนุกสนานไม่ได้คิดอะไรครับไม่ได้คิดอะไร

ก็เล่นเอาแค่สนุก คราวนี้มันเริ่มไม่สนุกแล้ว
มันเริ่มแบบกิเลสมันเริ่มมา เห็นคนอื่นเด็กคนอื่นเขามีของเล่น
พอมันนานๆเข้ามันเริ่มถลำ มันเดินกันไปเยอะขึ้น
ตอนนี้มันก็เล่นเยอะขึ้นจากร้อยสองร้อยก็เป็นห้าร้อยหกร้อย
พันหนึ่งสองพันแล้วแต่ว่า เงินที่เราแทงเนี่ย
เพื่อนจะหุ้นไหมถ้าหุ้นเยอะเราบางทีเราก็ได้เยอะ
แต่พอเล่นไปแล้วเนี่ย มันกลายเป็นว่า คือมันหยุดไม่ได้
คือมันหยุดไม่ได้คือมันหยุดไม่ได้ มันก็จะมีทั้งยาเสพติด
มีทั้งเอ่อความรุนแรง คือเป็น
เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นคนที่มีเขาเรียกมีชื่อเสียง
มีชื่อเสียงว่าอยากได้อะไรในสิ่งผิดกฎหมายนะ
อยากได้อะไรเนี่ยไปหาคนนี้ คือผมกลายเป็น
เหมือนพวกจัดซื้อจัดหาอะไรแบบว่าสำหรับคนที่เขาต้องการอะ
เราไปเรียนเนี่ยคือเขาเรียกช่วงเวลาที่เราหาเงิน
เพราะเรามีโพยบอลไงให้เพื่อนเขียน
เรารับแทงในโรงเรียนเลยอะไรอย่างเงี้ย จนเปิดโต๊ะของตัวเอง
ครับแต่ถ้าจำได้ถ้าเปิดตัวบอลประมาณสิบสามสิบสี่
ตอนอยู่มสองอะ เพราะว่าอยู่มหนึ่งเนี่ยไม่กล้า
ยังไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ พอทำมันก็ ไปเรื่อย
นี่คนก็เริ่มพูดเยอะเยอะเยอะขึ้นพอคนเริ่มเยอะขึ้น
รู้จักเราเยอะขึ้นปัญหามันก็เริ่มเยอะขึ้น
มันก็เลยมีพวก ข้าราชการเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องเก็บสวย
จนทำเปิดบ้านเป็นบ่อนเนี่ยอยู่ประมาณสักพักหนึ่ง
สักพักหนึ่งเนี่ยก็ไม่ไหวเริ่มเบื่อ เลิก
ใจอยากเลิก แต่มันเลิกไม่ได้แต่มันเลิกไม่ได้แต่มันเลิกไม่ได้
เพราะมันมันมาไกลแล้ว สี่ปีครับ ก็มันก็ เต้น มหกอืม
ตั้งแต่ประถมดีกว่าป หกอะ
เล่นทุกวัน เล่นเป็นอาชีพเลิกเรียนก็เล่น

คือเงินมันเป็นปัจจัยปัจจัยเขาเรียกอะไรปัจจัยหลักของชีวิตคนเราอะ

ไม่ได้หรอกตอนนั้นคิดแค่นี้คิดว่าไม่รู้อะคือให้กูไปจ้าง
กูไปฆ่าใครกูยังไปเลยคิดอย่างนี้นะ
ปัญหามันเริ่มเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเริ่มมีคนมาแบบมาเริ่มมา
มาไล่ฆ่ามาไล่ฆ่าเรา ก็เลยโดนโดนมาหลายรอบทั้งมาดักหน้าบ้าน
อยู่สองอย่างจุดจบของชีวิตก็คือไม่ตายก็ติดคุก แต่ผมคือโชคดีที่ผมไม่ตาย
ว่า เฮ้ย ไม่ไหวแล้วเว้ยไม่ไหวแล้วเว้ยไม่ไหวแล้วเว้ยเออ มันเริ่มแบบ เงินมันก็เริ่มไม่ค่อยมี เออเออมันก็เริ่มหมดไปหมดไปหมดไปหมดไปเยอะอะ
แล้วหมดตัว หมดแบบหมดหมดทุกอย่างหมดมากหมดเลยอะ อย่างเช่นที่จำฝังใจที่ขายไว้นะก็คือ มอไซค์คันแรกในชีวิต ขายหมด แต่ไม่หยุด ก็เล่นไปเรื่อยเล่นจนไม่มีตังค์ก็อยากเล่น ด้วยที่ว่าเรามีชื่อเสียง หมดจากอะไร
เรามีเครดิต เราก็ไปเล่นโดยที่เราไม่มีตังค์ มันเป็นช่วงเอ่อพรีเมียร์ พรีเมียร์ชิงแชมป์ อ่าชิงถ้วยโอ้โหเรามั่นใจข้อมูลเราเป๊ะข้อมูลเราเป๊ะข้อมูลเราเป๊ะ
ไปโต๊ะเลยบอกว่าเนี่ยผมแทงสี่ห้าคู่เนี่ยผมผมก็เลยมาถึงจุดดับ
คือ ประมาณสิบห้า คืนเดียวผมเป็นหนี้เกือบแสน เพราะว่าบอลไม่ถูกสักคู่เลย จากตอนอายุเท่าไหร่

เพราะว่าไม่ได้หนีหนี้นะครับ

ไปเจอเพื่อนทำธุรกิจผิดกฎหมายอีก ขโมยรถขาย
ได้ คันนึงก็สี่ห้าพันสี่ห้าพันผมก็ส่งตังค์กลับบ้านมาให้พ่อใช้หนี้
คนที่เดือดร้อนน่ะคือพ่อไม่ใช่ผม เพราะว่าเขาตามมาที่บ้านทุกวันไง
มาแบบมาบีบบังคับว่าเราอยู่ไหนเราอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยให้
ผมก็จ่ายได้ครึ่งหนึ่ง พ่อก็จ่ายไปครึ่งหนึ่ง
เขาก็เอาของเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านไปขาย แล้วก็เอารถไปจำนำ
เพื่อที่จะมาใช้หนี้ ก็ใช้หนี้จนหมด ก็กลับมาอยู่บ้าน

เล่นเล่นมันก็เอาแล้วไงกู เล่นที่ไหนใครก็ไม่ให้เล่น

ผมก็เลยชวนเพื่อนไปขโมยรถ
ไปปล้นเออไปปล้นกับเพื่อน

ก็เลย มันจุดพลิกก็คือ

ผมก็กลับมาพร้อมกับกระสุนสามนัด
ถูกยิง ถูกยิงด้วย

หนี หนีไปอยู่ต่างจังหวัด
ก็สุดท้ายมันกลับมอบตัว

พยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

ประหารครับ ประหารครับ

ก็เลยเหลือประมาณเจ็ดปีกับอีกหกเดือน
ตอนนั้นเราไปอยู่สถานพินิจที่ไหน สมุทรปราการครับ

ย้ายบ้านหนี ย้ายบ้านหนีไปอยู่ในตัวเมือง
แต่เราก็คิดว่าชีวิตเราจะหนีตลอดเหรอ
คือเราคิดเนี่ยคือมัน คือมันได้อยู่กับตัวเองเยอะขึ้น
มันไม่มีเพื่อนอะมันก็เริ่มคิดเยอะขึ้นอะไรเงี้ย
เราจะหนีตลอดชีวิตเหรอเราจะหนีตลอดเหรอ

ไหนจะครอบครัวไหนจะพ่ออีกอะไรเงี้ย
ไหนจะญาติพี่น้องอีกที่เขาต้องหนีไปกับเรา หนีไปกับเรา
โดนโดนชาวบ้านเขาว่าเพราะว่าเราเป็นคนกระทำอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหก็เลยเอาวะ เดี๋ยวที่ย้ายบ้านไป
แต่ผมกลับมาอยู่บ้านเก่า มาพิสูจน์ให้เขาเห็นว่า
เฮ้ยเราเปลี่ยนแปลงแล้วนะ เราเป็นคนดีแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
แต่อยู่นู่นก็ช่วยที่บ้านทำสวนทำนาไปเรื่อยเปื่อยเพราะว่าที่ไหนเขา
คือทำงานแถวบ้านนะไม่มีใครยอมรับเลย เออไม่มีใครยอมรับเลย
พอเราเริ่มพิสูจน์เราทำทุกวันอะ
เรียกเราทำเป็นนิสัยเราทำเป็นทุกวันทุกวันทุกวันทุกวัน

เลยอะ เลิกขาดเลยอะ
ผมผมคิด คิดอยู่แล้วว่ามีคนเคยพูดไงว่า
มึงเดินในเส้นทางเนี้ยไม่ตายก็ติดคุก
คนที่พูดนี่คือคนที่ติดคุกนะครับ
คนที่ติดคุกแต่ผมคิดว่าผมคงไม่โดนหรอก
ตอนนั้นเจ๋งแต่สุดท้ายไม่รอด
มันไม่มีใครรอดหรอกครับ นะครับ ถ้ามองย้อน

คนเรามันโตแล้วตัดสินใจได้
แต่คุณทำอะไรคุณคิดสักนิดนึงว่า
ผลกระทบที่คุณจะทำเนี่ยมันโดนใครมั่ง
ไม่ใช่ว่าคุณเล่นปุ๊บคุณเป็นหนี้

ไหนจะลูกไหนจะเมีย ไหนจะค่าใช้จ่าย

คือคนที่ได้รับผลกระทบก็คือคนในครอบครัวของคุณทั้งหมด

เราอย่าไปคิดว่ามันเล่นสนุกนะครับ
มันคือภัยร้าย ที่มาแบบเงียบๆ
ที่เราเข้าไปหามันเองไม่ใช่มันมาหาเรา
ผมมาพูดเนี่ยคือ ผมได้รับแบบนี้นะ
ถ้าคุณไม่อยากเป็นเหมือนผม คุณก็อย่าทำ คุณก็อย่าทำ คุณก็อย่าทำ คุณก็อย่าทำ Don't stop at the top. Don't stop at the top. Touch the sky before you drop. Touch the sky.
คุณก็อย่าทำ
ก็อย่าทำ